สิบห้าชั่วโมง ตั้งแต่บ่ายสอง ถึงสิบ ถึงสิบสี่นาฬิกา
จนถึงสี่นาฬิกาคุณผู้ชมสิบห้าชั่วโมง ครับ
และในช่วงเวลาตีสี่นั่นแหละครับ ตำรวจ
เข้าควบคุมสถานการณ์ขั้นเด็ดขาด ช่วงเหตุการณ์นั้นจะเป็นยังไง
ติดตามการรายงานสดจากคุณวิมลวันธรรมภักดีครับ
เชิญครับ ตำรวจใช้เวลากว่า สิบห้า ชั่วโมงในการเข้าควบคุมสถานการณ์และ
ตัดสินใจวิสามันนายอนุวัฒน์นะคะแล้วก็นำร่างของนายอนุวัฒน์นั้นออกจากพื้นที่ไปแล้ว
ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าบริเวณด้านหลังของดิฉันในขณะนี้
ตำรวจยังคงมีการกั้นพื้นที่นะคะเพื่อที่จะ ให้ทางด้านเจ้าหน้าที่เนี่ย
เข้ามาเก็บพิสูจน์หลักฐานต่อไปหลังจากที่ตำรวจใช้เวลากว่าสิบห้าชั่วโมง
ในการเข้าควบคุมตัวนายอนุวัฒน์แหวนทองอายุยี่สิบเก้าปี
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุใช้ปืนกราดยิงประชาชนเสียชีวิตสามราย
ก็คือนายพระศิษย์เอมโอดนายรัฐกรทองแก้วนายศิรพัฒน์วัฒนะ
และมีผู้ได้รับบาดเจ็บถึงสองคนซึ่งทางด้านของนายอนุวัฒน์เนี่ย
ถูกตำรวจวิสามันฆาตกรรมที่บริเวณชั้นสองของบ้าน
ขณะนี้อยู่ระหว่างการกั้นพื้นที่นะคะเพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่ตำรวจเปิดปฏิบัติการจู่โจมถึงสี่ครั้ง
ยิงต่อสู้กันกว่าหนึ่งร้อยนัดนะคะก่อนหน้านี้บริเวณนี้
น่าจะมีกระสุนมากกว่าหนึ่งร้อยนัดเลยทีเดียว
ล่าสุดมีการเปิดเผยจากทางด้านของพลตำรวจโทธนายุทธ
วุฒิจรัสดำรงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ที่ออกมาสรุปสถานการณ์การปิดล้อมโดยบอกว่า
ตำรวจใช้ชุดปฏิบัติการพิเศษรวมสามชุดด้วยกัน
ในการเข้าพื้นที่ในวันนี้ก็คือหน่วยอินซีเจ็ด
หน่วยคอมมันโดซึ่งเป็นผลจู่โจมนะคะรวมไป
โดยการเข้าปฏิบัติการภารกิจในครั้งนี้มีการปรับแผนถึงสี่ครั้ง
เจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจวิสามันคนร้ายที่บริเวณชั้นสองด้านหลังของบ้าน
ซึ่งตลอดการปฏิบัติการตำรวจบอกว่าแม่ของผู้ก่อเหตุนั้น
อยู่ด้วยตลอดเวลาแต่อยู่ในที่ปลอดภัยนะคะ
อุปสรรคสำคัญก็คือคนร้ายเนี่ยอยู่ในจุดที่ดีกว่าเจ้าหน้าที่
สามารถมองเห็นเจ้าหน้าที่ได้สามร้อยหกสิบองศา
มีการเปิดปิดไฟแล้วก็นำผ้าม่านรวมไปถึงเฟอร์นิเจอร์
อำพรางการยิงต่อสู้กับทางเจ้าหน้าที่
แล้วก็ใช้น้ำมันราดพื้นเพื่อเป็นอุปสรรคต่อเจ้าหน้าที่

เบื้องต้นตำรวจพบปืนที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุหนึ่งกระบอกเท่านั้น
ท่านบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบรวมไปถึงแรงจูงใจในการก่อเหตุ
เนื่องจากว่าผู้ก่อเหตุไม่ได้ยิงเพียงแค่คู่กรณีสองคน
มีการ ยิงประชาชนด้วยนะคะเสียชีวิตอีกหนึ่งคนแล้วก็บาดเจ็บอีกสองคน
ท่านบอกด้วยนะคะว่าผู้เสียชีวิตสามคนเนี่ยถูกยิงน่าจะรวมกันไม่ต่ำกว่าสามสิบนัดด้วยกันค่ะ
เมื่อเวลาประมาณห้านาฬิกาตำรวจได้นำตัวของนายอนุวัฒน์เนี่ยออกจากพื้นที่ไปแล้ว
ทำให้พื้นที่ตรงนี้มีการเปิดเพื่อที่จะรอให้ประชาชนเข้าบ้านของตัวเองได้นะคะ
ซึ่งในส่วนของนายอนุวัฒน์นั้นจะต้องเข้าสู่ขั้นตอนในการชันสูตรพลิกศพต่อไป
เพราะว่าร่างของนายอนุวัฒน์นั้นจะมีกระสุนของทางเจ้าหน้าที่ที่ตัดสินใจวิสามันฆาตกรรม
เนื่องจากว่ามีการยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ในช่วงเวลาประมาณตีสามเกือบตีสี่ที่ผ่านมา
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดดิฉันวิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ
คุณวิวันก็สรุปสถานการณ์นะครับ รายงานมาจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ค่ะ
ไทยรัฐทีวีขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับผู้เสียชีวิตทั้งสามศพด้วยครับ